กันหน้าศาลแต่นี่สารเจ้าพ่อนะคุณผู้ชมฮะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เรื่องของเรื่องคือมีคนในหมู่บ้านเนี่ย
ว่าเดี๋ยวจะล้มควายมาถวายนะ ปรากฏว่าพอล้มเสร็จตอนเช้าก็นั่งดื่มเหล้ากัน ค่ะ
ปรากฏคนในวงที่เป็นญาติกันมีปากเสียงกันแทงกันเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่อยู่ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อฟ้าเฟืองครับหมู่ที่สิบสามตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองลำปาง
คนโดนแทงชื่อว่านายนิยมปิงแก้วอายุห้าสิบแปดปี แล้วเขาเสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
ที่เบลอไว้คือท่าที่เขาเสียชีวิตนั่งคุกเข่าคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่กับพื้นเลย
โดนแทงด้วยมีดเข้าหน้าอกซ้ายสามแผลครับเข้าหลังอีกสี่แผล
คนแทงกับใครเป็นญาติกันเลยชื่อบุญเรืองทิพย์โหลอายุหกสิบปี
ชาวบ้านในคุมตัวไว้นี่มีดที่บุญเรืองเนี่ยใช้แทงนิยมครับ
ก่อนเกิดเหตุทั้งนิยมทั้งบุญเรืองมาร่วมงานแก้บนสามหมู่บ้าน
โอ้งานใหญ่มีคนในหมู่บ้านเนี่ยสอบติดข้าราชการอย่างที่บอกไป
แล้วก็บนไว้ด้วยควายหนึ่งตัว พอช่วงเช้าล้มควายเสร็จแล้ว
นี่เราทำภาพจำลองให้ดูคุณผู้ชมครับทั้งวงเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้า
เหล้ากินเลี้ยงกันตกบ่ายปุ๊บ นิยมกับบุญเรืองมีปากเสียงกัน
ทะเลาะกันโอ้โหแล้วเรื่องที่ทะเลาะนะ
แบ่งเนื้อควายพี่เบิร์ต แบ่งไม่ลงตัว
คนนึงได้มากกว่าอีกคนนึงฮะชาวบ้านพยายามห้ามแล้วเอ้ย
นิยมอย่าเฮ้ยบุญเรืองอย่าอย่าทะเลาะกันเลย
ก็แยกทั้งคู่ไปแล้วแต่ดันเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น
เพราะว่าบุญเรืองเนี่ยกระหน่ำแทงนิยมไม่หยุดเลย
จนนิยมเสียชีวิตไปครับ ตำรวจนี่คุมตัวบุญเรืองไปสอบสวนต่อที่โรงพักบ้านเอื้อมครับ
เขาให้การว่าเขามีทำหน้าที่เชื่อดควาย

ก็เฉลี่ยกันไปแล้วคนละสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ฝั่งนิยมคนโดนแทงเขาไม่พอใจ
จู่มาถามเขาว่ามึงมีปัญหาอะไร
แล้วก็ตรงเข้ามาชกเขามารัดคอเขา
ด้วยความที่โมโหไงแล้วก็ป้องกันตัวด้วย

แทงมั่วไปแทงมั่วไปไม่รู้โดนไปกี่แผล
ผมสู้ได้ผมก็ต้องสอกขึ้นไปก่อนเนาะแต่กี้แพ้เมื่อกี้แพ้ผม
ก็บ่ฮู้เนาะ เฮาเมาก็ครับ ฮะ เมาก็ ทุกคนเมาทุกคน
ส่วนภรรยาของนายนิยมครับ
พี่รอยนางรอยอายุห้าสิบห้าปี

วันนี้ใส่สีชมพูชนะสามียังหัวเราะอยู่เลย
ก่อนออกจากบ้านตกบ่ายมีคนโทรมาหาพี่รอยแล้ว
ร้อยร้อยผัวเธอโดนแทงตายนะ โอ้โห

คือรู้แหละว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมีปัญหากันทั้งนิยมกับบุญเรืองเนี่ย
มีปัญหาเรื่องเลี้ยงวัวแต่ก็เคลียร์กันจบไปนานแล้วนะ
ไม่รู้ทำไมรอบนี้ถึงโหดจังเลยอะ
ผู้ชมคุณผู้ชมมาพูดถึงศาลเจ้าพ่อฟ้าเฟืองเนี่ย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านสามหมู่บ้าน
ก็คือบ้านห้วยไร่บ้านโปงหลวงแล้วก็บ้านห้วยเพียง
เขาเคารพนับถือกันคนมักจะมาขอโชคขอลาบกัน
ขอหน้าที่การงานแล้วก็ใครสมหวังก็จะแก้บนด้วยการเอาเนื้อวัว
เนื้อควายเนื้อหมูมาถวายกันแบบนี้ครับคุณ ผู้ชมฮะอืม